โดยจะเดินทางแข่งขันทั้งกัมพูชาทั้งลาว
เจอกับยอดทีมจากเกาหลีใต้ครับ
เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของบุรีรำนั้น
ทีมชั้นนำของเอเชียสนใจจะอุ่นเครื่องด้วยอยู่แล้วนะครับ

บุรีรำจากการจัดอันดับล่าสุด

คลาสสิกของโปฮังสตีเลอร์แล้วก็ได้โคต้า
จังหวะนี้เปิดเข้ามาครับอาราวิน
บอลเนี่ยเข้าเต็มเต็มศีรษะของอังเดโมริตครับ
นักเตะใหม่ อดีตนักเตะของโปฮางบงทีมเก่าด้วยครับ

นาที สามสิบสาม ครับเจ้าบ้านหนีเป็น สองศูนย์

แล้วพวกเขาได้ประตูไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองนาทีห้าสิบเก้า

ในช่วงที่เหลือก็ผัดกันลุกผัดกันรับนะครับ
บุรีรำก็เน้นเกมรับเป็นส่วนใหญ่

การบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วยนะครับโดยยอดรวมบริจาคที่จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสมิติเวชเพื่อนำไปช่วยเหลือผ่าตัดผู้ป่วยเด็กยากไร้โรคกระดูกสันหลังคดก็ได้ทั้งหมด สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับถือว่ายอดเนี่ยเยอะนะครับ
เพราะว่าการเข้าชมเกมนี้ถือว่าฟรีนะครับใครจะเข้าชมก็ซื้อเสื้อของบุรีรัมย์ในฤดูกาลใหม่ใส่เข้าไปก็เข้าไปชมฟรีเลยครับ
โดยจะออกไปเยือนลาออสตาร์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ไปที่เรื่องราวความร้อนแรงของการเลือกตั้ง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลกันบ้างก็ยังไม่หยุดนะครับ
ก่อนจะถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ล่าสุด
นายทศชัยสัจกุลหรือว่าบิ๊กหอยหนึ่งในผู้ลงสมัคร
ก็แถลงจุดยืนการลงรับสมัครในครั้งนี้นะครับว่า
นโยบาย สาม ข้อหลักก็คือ หนึ่ง ขอเป็นนายกคนกลางเพื่อลดความขัดแย้ง
หากได้รับเลือกจะขอทำหน้าที่เพียงแค่หนึ่งสมัยหรือว่าสี่ปีเท่านั้น
และ สาม พร้อมทำหน้าที่อย่างโปร่งใสหลังจากได้ดึงนายกล้านรงค์จันทิก

จากฝ่ายอื่นบ้างนะครับเพื่อให้การเลือกตั้งเดินหน้าอย่างโปร่ง
สำหรับทุกฝ่ายเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของข้อบัง
อาจจะไม่ตรงกันแล้วเดี๋ยวต้องดูครับว่าวันที่